เอาเรื่องของฝนตกเนี่ยบางทีคนบางคนเขาไม่ชอบเครียดอะใช่ไหมแต่เอางี้แล้วกันดูคลิปนี้ในช่วงหน้าฝนผมว่าจะทำให้คุณรู้สึกอารมณ์ดีมากขึ้นนะครับ
อ้าว น่ารักไหมล่ะ นี่คือความน่ารักที่เราทิ้งท้ายในเบรกนี้ น่ารักไหมดู สุดๆเลย คุณ
คุณคิดว่าปกติแล้วร่มหนึ่งคันจะไปได้กี่คน
อย่างเก่งก็สอง สามคนผู้หญิงอะสามคน
แต่ดูสิไปกันตั้งห้าหกคนอะ
เป็นห้องสีม่วงไปด้วยกันหมดเลย
นี่คือความน่ารักของน้องหนูที่มาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกัน
ความมีน้ำใจ ชื่นชมจริง สุดยอด
จริงคือศีรษะน้องจะไม่เปียกฝนแต่รองเท้าเนี่ยช้ำ